คุณผู้ชมค่ะคนนี้ก็ชัดเจนอีกหนึ่งคนเหมือนกันนะคะ

พี่แจ๊คเนี่ยอาจจะสนิทกับภรรยาเขาคุณการวิพากร
ส่วนพี่เสกเองเนี่ยใครกำลังรอคอยอยู่ว่า
เรื่องร้อนการเมืองขนาดนี้พ่อไม่ออกมาเคลื่อนไหว

มาจ้ะมาแบบโพสต์สั้นเลยกระชับแต่ได้ใจความ
นี่ค่ะพี่เสกโพสต์เอาไว้ยืนเคียงข้างประชาธิปไตยแน่นอนและตลอดไป
มาแค่นี้ไม่ต้องแปลไม่ต้องซับซ้อน
เป็นอะไรที่เข้าใจง่ายที่สุดแล้วในโพสต์นี้ของพี่เสก
มาพร้อมกับอีกภาพหนึ่งภาพนี้เอาภาพขึ้นมาคุณผู้ชมนะฮะ
นี่เป็นภาพพระอาทิตย์ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อันนี้ให้คุณผู้ชมดูแล้วตัดสินเอาเองแล้วกันว่า
นี่เป็นภาพพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกไม่รู้เหมือนกันนะคะ

คุณเห็นภาพนี้คุณคิดถึงอะไร
เอฟซีบางคนบอกว่ามองแล้วเห็นอนาคต
บางคนบอกว่ามันมองแล้วรู้สึกถึงมีความหวัง
หรือมันจะหมายถึงการเริ่มต้นใหม่อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะตีความ
แต่ถ้าถามเชอรี่นะเชอรี่มองได้สองอย่าง
อย่างหนึ่งคือเหมือนพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น
ก็คือกำลังเริ่มต้นใหม่กับเรื่องราวดีค่ะ
หรือถ้าจะเป็นอีกมุมหนึ่งก็คือพระอาทิตย์ที่กำลังจะตก

คือทุกสิ่งทุกอย่างตีความสองอย่างจบท้ายที่ทุกอย่างมันกำลังเริ่มต้นใหม่

หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้

ฝากข้อความนี้ไปถึงพี่เสกด้วยเชอรี่พูด
ไม่แต่ว่าอย่างที่บอกเราเห็นภาพนี้เราก็นึกถึงเพลงใจสั่งมานะ
เพราะว่าใจสั่งมาค่ะประชาธิปไตยเลยเกิดค่ะ
ตีสองตีสามพี่การยังไลน์หาอยู่เปล่า
เดี๋ยวนี้คือแบบว่าเขาคงแบบสนใจเรื่องการเมืองนะไม่มีเลย